เมื่อวานนี้ครับลุงตู่ไปหาเสียง

วัสดุก่อสร้างคุณผู้ชมครับ
ลงมาครับหล่นลงมาจากดาดฟ้า
สามคนนี่เป็นบุคลากรของโรงพยาบาลจุฬา
อีกคนนึงนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
รถตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับโอ้โหพังไปคันหนึ่งอะ
หลังแตกแล้วนั่นนะครับ
บ่ายสามโมงนี่ชี้กันชี้กัน
นะครับบ่ายสามโมงห้าสิบนาทีจะสี่โมง

เขาผลักเพื่อนผลักเพื่อน

ข้างอะนี่แหละครับคุณผู้ชมเอาฟังฟังพี่เขาเล่าหน่อยฮะ เหมือนอะไรสไลด์ลงมาค่ะ ใช่แล้วมันแบบปึ้งปึ้งปึ้งแล้วหนูว่าเฮ้ยเหมือนมันใกล้ตัว แล้วก็คืออะไรคะหนูก็เลยเฮ้ยมันเหมือนจะโดนเราก็เลยเราเราหนูก็เลยหมอบกันลงอะ ใช่แล้ว ก็เลย หมอบแล้วก็คือหมอบ
กระเป๋าบังคือเราไม่รู้ว่าอะไรมันลงมาค่ะ

ดึงพี่แล้วก็แบบก้มลงไปเลยอะค่ะ โอ้โห

ใช่พี่เบิร์ตแล้วไอ้ที่มันพังถล่มลงมาที่พี่บอกสามโมง
จริงมันก่อนที่นายกจะลงพื้นที่แค่ประมาณสักชั่วโมงนึงเองป่ะ
คือเขาจะมีส่วนล่วงหน้ามาดูความพร้อมให้นายก

ใครจะมาล่ะถ้าไม่ใช่ธนกรวันบุญคงชนะ

โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย

เกิดขึ้นจากการขนวัสดุก่อสร้างขึ้นที่สูง

ด้านหน้าอาคารศูนย์บูรณาการด้านการแพทย์นะครับ
มันตกจากที่รัฐลงทั้งด้านใน
และด้านนอกรั้วของโรงพยาบาล
ซึ่งผู้ก่อสร้างจะเป็นผู้รับผิดชอบ
อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
เร่งตรวจสอบมาตรการความปลอดภัย
ให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นครับ